พาคุณผู้ชมไปดูอีกประเด็นนึงนะคะ

เรื่องของคุณหมอกับคนไข้รายหนึ่ง
เป็นคุณป้าอายุมากแล้วแล้วก็เป็นผู้ป่วย

ทีนี้ที่มันเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าคำพูดที่คุณหมอ

คือจริง ๆ แล้วคุณหมอก็คือพูดตามตรง

บางครั้งคนที่ป่วยหนักเนี่ยมันฟังแล้วก็ใจเสีย
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่า
คุณหมอใช้คำพูดแบบนี้กับคนไข้ได้หรือไม่นะคะ

และชาวเน็ตเขาก็เข้ามาแสดงความเสียใจด้วยจำนวนมากทีเดียว
เราไปดูคลิปนี้บางช่วงบางตอนกันค่ะ

และจะได้ยิน เสียงคุณป้าคน ป่วย เนี่ยเป็น โรค มะเร็ง ตับ ระยะ สุดท้ายเลือก เป็นพีชกลาง สีเหลือง ค่ะของสี ก็เยอะ ป้าแต่ เขาเลือกเป็นพีช

ยังไงคุณหมอตอบแบบทันควันเลย
ไม่ต้องทำอะไรแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว

คืออาจจะเป็นการวินิจฉัยโรคโดยตรงแต่ส่วนใหญ่ที่เป็นโรคร้ายแรงแบบนี้เนี่ย
เอาเอาตามความเป็นจริงแล้วส่วนมากคุณหมอมักจะคุยโดยตรงกับญาติ
มากกว่าที่จะคุยกับตัวคนไข้เลยนะคะ
เพราะว่ามันมีผลจริงกับเรื่องของขวัญและกำลังใจของคนป่วย

นี่เป็นคลิปภาพที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ
คลิปนี้ก็ถูกถ่ายไว้โดยญาติของคนไข้รายนี้แหละ
ก็คุณหมออย่างที่ได้ยินในคลิปนะคะ
กำลังแจ้งผลวินิจฉัยโรคให้กับคนไข้และญาติ
จากนั้นก็มีการนำคลิปนี้มาเผยแพร่ในโลกออนไลน์

ก็แตกไปทั้งสองฝ่ายมีทั้งทีมฝ่ายคนไข้

เริ่มต้นที่ความเห็นฝั่งทีมคนไข้เนี่ยเขาบอกว่า

ทั้งที่คุณหมอควรมีจิตวิทยาในการเจรจากับคนไข้หรือเปล่า
เพราะว่าการพูดแบบนี้มันบรรทอนจิตใจยังไม่พอ
คนไข้และญาติก็จิตตกไปอีกนะคะ
มีความเห็นมาอีกว่าเชื่อว่าคุณหมอเก่ง
แต่ครั้งนี้ดูเหมือนคุณหมอไม่มีหลักจิตวิทยาในการคุยกับคนไข้เลย
จริงน่าจะบอกแค่กับญาติใช่ไหมอย่างที่บอกไป
ไม่น่าพูดโดยตรงกับคนไข้ก็จะเสียกำลังใจค่ะ
ส่วนทางด้านทีมที่สนับสนุนคุณหมอเนี่ยก็บอกว่า
ส่วนตัวเคยพบคุณหมอท่านนี้มาแล้ว คุณหมอเป็นคนเก่ง เป็นคนละเอียดที่สุดในการหาสาเหตุของโรคและวินิจฉัยหาทางรักษาแบบเต็มที่ คุณหมอจะพูดตรงมาก แต่ก็ใส่ใจมากนะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งบอกว่าการที่หมอพูดบอกตรงๆแบบนี้ก็ดี
ญาติจะได้ไม่ต้องเสียค่ารักษาจนหมดตัว
ลำบากคนที่มีชีวิตอยู่ต่อและได้ใช้เวลาที่เหลือ

อันนี้ก็เป็นความเห็นที่แตกกันไปหลายฝ่ายแล้วค่ะ
ยังมีอีกนะคะความเห็นที่บอกว่าโดยส่วนตัวชอบที่บอกตรง
ให้คนไข้และญาติรู้จะได้รู้ว่าจะจัดการอย่างไรต่อไป
แล้วก็ตั้งคำถามว่าเท่าที่ดูจากคลิป
หมอก็พูดในห้องตรวจโรคญาติคนไข้ถ่ายออกมาได้อย่างไร
ในเมื่อมีข้อความเตือนในห้องตรวจโรคอยู่แล้วว่า
ห้ามบันทึกภาพและวิดีโอ นะคะ ขณะที่ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าใช่ค่ะ
ต้องถามว่าก่อนหน้านี้หมอพูดอะไรมาก่อนแล้วบ้าง

เพราะจากที่ดูเหมือนญาติและคนไข้จะไม่เข้าใจในสิ่งที่หมอพูด
หมอก็เลยพูดซ้ำว่ามารักษาไม่หาย
เข้าใจว่าคนไข้อยากหายแต่ถ้าหมอโกหกหมอก็ผิดนะคะ
ล่าสุดวันนี้มีการเผยแพร่ข้อความจากทางญาติของคุณป้า
ที่อยู่ในคลิปดังกล่าวเนี่ยนะคะบอกว่า
ป้าได้เสียแล้วเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
และอยากให้มีการลบคลิปดังกล่าวออกจากโลกออนไลน์ค่ะ
อยากให้ป้าไปสบายไม่ต้องห่วงอะไร
ซึ่งชาวเน็ตก็มีการเข้ามาแสดงความเสียใจกันด้วยเป็นจำนวนมากนะคะ
ล่าสุดทางนายแพทย์สุวินัยบุษราคำวง
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยบอกว่า
หมอคนดังกล่าวที่ปรากฏอยู่ในคลิปเป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลจ้างชั่วคราว

ผู้ป่วยรายดังกล่าวเสียชีวิตจากอาการไตวายเฉียบพลันนะคะ
ไม่ได้เป็นมะเร็งโดยคนไข้มีอาการน้ำท่วมปอด
ยืนยันว่าทางโรงพยาบาลได้ฝึกอบรมแพทย์และเจ้าหน้าที่
ในการให้บริการคนไข้
เบื้องต้นก็พูดคุยกับญาติของคนไข้แล้ว

และแน่นอนว่าทางโรงพยาบาลก็จะให้ความช่วยเหลือ
แล้วก็ชดเชยกันต่อไปด้วยนะคะ
ในโลกโซเชียลมีเดียเวลาเขาดูแล้วนะคะ
เขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์แบ่งเป็นสองทีมนั่นแหละ
เข้าใจนะคะทีมคนไข้ก็บอกว่า

หรือหาวิธี คำพูด
ที่มันอาจจะฟังแล้วเบากว่านี้นิดนึง
คืออาจจะรู้แหละว่าจะต้องเตรียมตัวในเรื่องอะไรบ้าง
แต่ว่าหาวิธีพูดกับคนไข้นะคะ

บอกตรงคุณหมอโกหกไม่เป็น
นั่นแหละมันก็คือมันนี้มันเรื่องอ่อนไหวต่อความรู้สึก